ไปไม่ถึงโรงเรียนเด็กชายปสี่อายุเพิ่งจะสิบขวบ
คุณผู้ชมปั่นจักรยานนะคะจะไปโรงเรียน
ปรากฏว่าไปประสบอุบัติเหตุถูกรถพ่วงสิบแปดล้อเฉียวอะค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนเลย

แล้วเขาเลี้ยวแบบเฉียวเห็นเห็นเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันที่สามสิบสิงหาคมค่ะ
สี่แยกไฟแดงหน้าวัดโพธาราม
น้องพรพรมภูมิรินวัยสิบขวบ
นักเรียนชั้นป สี่ โรงเรียนวัดคลองโป่งเนี่ยนะคะ

รถบรรทุกก็จะเลี้ยวน้องก็อยู่ทางซ้ายนะคะ
ก็คงจะไม่เห็นน้องอะค่ะก็เบียดน้องไปเต็ม
ทำให้น้องเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
ซึ่งญาติญาติเนี่ยนำร่างของน้องมาตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดคลองโป่งที่สุโขทัยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปถามคุณแม่นางประพาพรภูมิริน
แม่บอกว่าแม่มีลูกสี่คนน้องพรพรมเนี่ยเป็นลูกคนที่สาม
หลังวัดโพธารามนี่แหละน้องพรพรมเนี่ย
ขี่จักรยานมาหาแม่บอกว่าขอเงินไปโรงเรียนหน่อย
แม่ก็ให้ไปแต่ว่าน้องไปไม่ถึงโรงเรียนนะคะ
ส่วนเรื่องของค่าเสียหายค่าชดเชยอะไรต่าง
ต่างเนี่ยประกันของคู่กรณีติดต่อเข้ามาแล้ว
เรื่องสินไหมทดแทนจะนัดเจรจากันวันนี้
คนขับรถบรรทุกสิบแปดล้อก็เข้ามาทำบุญให้น้องแล้วค่ะ

มีแต่เงินจากโรงเรียนที่มอบมาให้คุณแม่สามหมื่นบาท

แล้วก็งานชาปนกิจที่จะจัดขึ้นวันนี้
ซึ่งแม่บอกว่าลูกเป็นเด็กร่าเริง

ครับ ยิ่งเห็นภาพเนอะ
น้องกำลังจะปั่นไปโรงเรียนนะครับ